พาไปเที่ยวกันบ้างนะคะที่สตูนค่ะอุทยานตรุเตา
เตรียมเปิดต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวแล้ว สิบห้า ตุลาคม
อยากเห็นความสวยงามมากแล้วใจจดใจจ่อรอ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสตูน
แต่ว่าพอเปิดรับนักท่องเที่ยว
ก็จะต้องมีการสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว
ซึ่งทางอุทยานจะร่วมมือกับองค์กรเอกชนและผู้ประกอบการนะคะ
นายพัทรพลรัตนพิเชษชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล
ได้ประชุมคณะทำงานจัดระเบียบบริหารจัดการ
แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ศาลากลางจังหวัดค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมรองรับความพร้อมการเปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลของสตูล

ทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยการเดินทาง
อำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว
โป๊ะเทียบเรือแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ
นายปณพลชีวะเสรีชนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติตะรุเตาบอกว่า
อุทยานแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทาง
สัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติแล้วก็ร่องรอยประวัติศาสตร์ด้วย
คุณดูน้ำดิใสนะ

อุทยานแห่งนี้ได้จัดเตรียมโป๊ะเทียบเรือไปยังเกาะหลีเป๊ะด้วย
ส่วนมาตรการอื่นก็มีความพร้อมเหมือนกันนะคะ
ว่ากันจะเป็นการติดตั้งทุ่นเดิมที่มีอยู่ สิบห้า ชุด
ซึ่งจะติดตั้ง แปด ตุลาคมนี้ก็คือทุ่นที่เกี่ยวกับการเตือนสึนามินะคะ
จากนี้ยังมีมาตรการกำหนดปริมาณนักท่องเที่ยว
เพราะว่าจะต้องกำหนดถ้ามามากเกินไป

เป็นลักษณะการกระจายจุดเพื่อลดความแออัด

โดยมีจุดดำน้ำดูปากการังน้ำตื้น สิบ จุดด้วยกัน
ส่วนการดูปากการังน้ำลึกมี ห้า จุด
รวมทั้งชมแหล่งปาการังเจ็ดสี
ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตนะคะแห่งท้องทะเลจังหวัดสตูนอาศัยอยู่
นอกจากนี้ได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบผู้ประกอบการค่ะ
ให้มีความรู้ให้ความรู้ที่ถูกต้องกับนักท่องเที่ยว
เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างถูกต้อง
และเป็นการรักษาความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ
ให้อยู่แบบยั่งยืนจะได้เที่ยวกันนานนะคะ
นะครับเที่ยวกันอนุรักษ์กันด้วยนะครับ